ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่อยู่ที่พิศนุโลก
ตัวเธอเนี่ยตามรายงานเบื้องต้นนะบอกว่ามีหนี้สินติดตัวถึงห้าล้านบาท
แล้วอยู่ก็หายตัวไปนะครับญาติเนี่ยไปแจ้งความคนหายเมื่อสิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
มีพยานบอกว่าเห็นเธอเดินลงแม่น้ำน่านจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
คิดว่าคงจะตั้งใจฆ่าตัวตาย จะเครียดเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ
แล้วสามีก็ได้โพสต์ข้อความผ่านสังคมออนไลน์ในการแสดงความอาลัยต่าง
แต่ปรากฏว่ากลับถูกชาวเน็ต จับพิรุษตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ ศพก็ยังหาไม่เจอ
ทำไมสามีถึงรีบแสดงความอาลัยจัง เป็นการโพสต์ข้อความแบบนี้ ค่ะ
หรือว่าบอกว่าเมียหายตัวไปฆ่าตัวตายเดินลงแม่น้ำหาศพไม่เจออะไรอย่างนี้เพื่อหนีหนี้หรือเปล่า
ใช่คือชาวเน็ตเขาก็บอกว่าเอ๊ะหรือเป็นวิธีการหนีหนี้แนวใหม่
คือแกล้งตายอ้างว่าตายอะไรแบบนี้
นะเพราะว่าก่อนที่จะหายตัวไปที่ว่าเดินลงแม่น้ำน่านที่จังหวัดพิศนุโลกอะไรไปเนี่ย
ก็มีการส่งข้อความไปขอยืมเงินสองแสนบาท
แล้วก็มีการส่งข้อความหาเจ้าหนี้ทุกคน ว่าขอบคุณทุกคนทุกการช่วยเหลือขอโทษสำหรับทุกอย่างอโหสิกรรมให้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนสามีเองก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะครับหลายครั้ง ทั้งเรื่องของการ ช่วยตามหาเบาะแสให้หน่อยภรรยาหายไป
โพสต์บอกขอโทษที่ไม่สามารถรั้งภรรยาเอาไว้ได้ลาก่อนหลับให้สบายนะ
คือโพสต์หลายครั้งมากทั้งที่ยังไม่เจอศพทำไมถึงปักใจเชื่อว่าภรรยาน่าจะเสียชีวิตแล้ว
อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตกันนะก็วิพากษ์วิจารณ์อะไรกันไปต่างนานานะครับ
โดยเฉพาะเรื่องการหนีหนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามหาความจริงให้ครับ
เราไปหาจนเจอตัวสามีของผู้ที่หายตัวไปนะครับ
ที่พิศนุโลกนะครับตำบลอรัญยิกอำเภอเมือง
นายรังสิกาศทองนวคุณอายุสามสิบห้าปีนะครับ
แล้วก็เป็นสามีของหญิงที่บอกว่าศูนย์หายไป
เขาบอกว่าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองพิศนุโลกแล้วนะคุณเขียนมาสอน
ขอลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน
หลังจากมีบุคคลที่ไม่รู้ว่าเป็นใครเอารูปภาพของเขากับแฟนไปโพสต์ลงในเพจทางสังคมออนไลน์
แล้วก็ลงข้อความอันเป็นเท็จซึ่งถือว่าสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้น

ยืนยันว่า ภรรยานั้นมีอาชีพขายตัวเครื่องบิน อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
แล้วก็ขายเสื้อยืดเป็นอาชีพเสริมด้วย
ภรรยาหายตัวไปตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาจริง

พอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เลยไปแจ้งความคนหายไว้กับตำรวจ
พยายามระดมกำลังค้นหาหาจนถึงณวันนี้ก็ยังไม่เจอ
โดยเขากับภรรยาคบหาดูใจกันมากว่าสิบปี
แต่มาแต่งงานกันจริงเนี่ยอยู่กินกันสามีภรรยาอย่างถูกต้องเนี่ย๑ปีกว่า
ภรรยาก็มีคุณแม่นะคุณแม่ของภรรยาก็ยังอยู่
แต่ภรรยาอยู่กับปู่กับย่ามาตั้งแต่เล็ก
ซึ่งทุกคนตอนนี้ก็กังวลอย่างมาก
ทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าภรรยาเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
พอวันที่สิบเจ็ดผมก็ไปแจ้งความเพราะว่ามีพยานแล้วไงฮะผมก็เอาพยานเนี่ยไปยืนยันกับตำรวจเพื่อออกหมาย ว่าให้กู้ภัยลงมางม
ก็เลยงมวันที่สิบเจ็ดนะครับ แล้วพ่อผมก็ไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรม
พอศูนย์ดำรงธรรมวันที่สิบเก้ามาชุดใหญ่เลยครับบูรพาอะไรมาด้วย เกือบยี่สิบคนมาลื้อแพกันนะครับ
หรือแผลก็ยังไม่เจอครับ ผมก็ทำทุกวิถีทางแล้วครับ ผมก็ทำตามขั้นตอนที่แบบผมก็ต้องแจ้งความคนหายเพราะว่า
หลักฐานมันมีการว่าเขียนจดหมายลาตายพยานรู้เห็นว่าเอ้ยน้องเขาเดินลงน้ำ มันเห็นถึงสี่คนผมว่ามันก็ไม่ใช่แบบว่าหรือคนสองคนที่จะเข้าใจผิดนะฮะ
ไม่จริงเลยครับ ถ้าเป็นหนี้สินถึงสี่ห้าล้านใครปล่อยให้กู้ครับไม่มีอะไรที่มาค้ำเลยค้ำประกันมันคงไม่มีใครปล่อยหรอกครับเหมือนมีคนมาเม้นด่าผมว่าผมสร้างภาพอย่างนั้นอย่างนี้ แจ้งแจ้งเท็จให้เมียตายแล้วก็เดี๋ยวหนีไปด้วยกัน อย่างมีข่าวที่แบบที่เขาลงหัวเพจนะครับว่าให้ยืมสองแสนก่อนตาย ผมก็อยากจะดูหลัก
เป็นคนให้ยืม และหลักฐานมันอยู่ตรงไหน ใช่ครับผมก็อยากจะดูเหมือนกัน เขาก็ร้องขอความเป็นธรรมผ่านทีมข่าวของเราด้วยนะฮะว่าไม่ได้มีเลย เรื่องที่ว่าติดหนี้ห้าล้านแล้วก็สร้างเรื่องว่าฆ่าตัวตายเพื่อหนีหนี้เนี่ย
ที่บอกว่ายืมไปก่อนสองแสนแล้วก่อนจะเกิดเรื่องก็ไม่มีใครมาทวงเพราะ ฉะนั้นขอความเป็นธรรมทุกฝ่ายให้ฟังความให้รอบด้านด้วยและทุกวันนี้ก็ยัง ร้อนใจอยู่ที่ยังหาตัวภรรยาไม่พบ อืม ค่ะ อืม